การนี้เนี่ยนะมีเหตุการณ์เป็นเกี่ยวกับกุญแจดอกเดียว

ว่าเหตุการณ์เอ๊ะกุญแจดอกเดียวจะทำให้คนต้องมาเปิดสังกษีนะ

ดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับกุญแจไหม
อันนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนเมษาแล้วลองดูค่ะ
รู้จักกูน้อยไปเห็นไหมคุณผู้ชม
แล้วก็เถียงกันที่เห็นชี้ลูกศรชัยกับเอ็กซ์
ชายเสื้อแดงเอ็กซเสื้อน้ำเงินเนี่ย

ชัยเนี่ยถือเป็นถือมีดยาวนะ
ตะโกนด่าทอใส่ครอบครัวของฝั่งผู้เสียหาย

คือเขาบอกว่าชัยกับเอ็กซ์เนี่ย

ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์ช่วงค่ำวันนั้นนั่นแหละ

หลังจากตอนกลางวันนี้แหละเนี่ยนะคะ
คราวนี้ตอนที่ชัยย้อนกลับมาที่บ้าน
เอาปืนนะยิงเข้าไปในบ้าน
คือเปิดสังกษีแล้วเอาปืนยิงเลยอะ

ที่เอามาให้คุณผู้ชมดูจริงๆมันเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ปลายเดือนเมษาคือ ยี่สิบแปดเมษาแต่เรื่องไม่คืบไง พามาดู เลย ตรงนี้นั่นแหละอันนี้อยู่ที่อำเภอคลองลาน ครับส่วนเนี่ยจุด ที่เปิด สังกะสียิงเข้าไปในบ้านนะฮะ
ที่กำแพงเพชรนะคะแล้วคุณแสงระวีที่เป็นผู้เสียหายพานักข่าวไปดูบอกว่าเนี่ยเห็นไหม
บ้านเธอเนี่ยคือก็ไม่ได้มั่นคงแข็งแรง
เป็นข้างผนังเนี่ยทำด้วยสังกษีแล้วเขาเปิดสังกษีแบบนี้

ชัยที่มาทำเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้มี

หาว่าน้องชายของคุณแสงระวีเนี่ยนะ
มาเอากุญแจรถของนายเอ็กซ์ไป

เอ็กซ์ไม่เชื่อแล้วก็โตเถียงกันที
นี้ค่ะเอ็กซ์น่ะหัวร้อนแทนเพื่อนนะ

แล้วก็มีการเปิดสังกษียิง
เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยนะคะ
หนูมีลูกเล็กหนูไปอยู่บ้านน้องสาวที่โป่งน้ำร้อนค่ะ นี่ไงคุณแสงระวีบอกว่า

ทีนี้ค่ะญาติของนายชัยติดต่อมาขอรับผิดชอบนะ

ก็เลยแบบให้นายชัยโดนดำเนินคดีไปละกัน
แล้วเวลามันล่วงเลยมาตั้งแต่ปลายเมษา
จนถึงตอนนี้ชัยยังใช้ชีวิตปกติ

ทีนี้ถามตำรวจตำรวจบอกอ๋อเรียกตัวมาสอบแล้ว

เธอก็เลยสงสัยไงว่าถ้ามาก่อเหตุ

ลูกเล็กของเธอทำขนาดนี้ทำไมยังปล่อยตัวไปได้นะคะ